ชวนคุณผู้ชมคุยค่ะ ใครที่ดูอยู่ผ่านหน้าจอส่งไลน์เข้ามา ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้นะเสียงแตก
ภาพที่จะเอามาให้ดูต่อไปนี้เป็นภาพรถเมย์ที่ไปเสียอยู่บนสะพานไทยเบลเยียมเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีคนลงมาช่วยกันเข็นรถเมย์
แล้วที่โพสต์น่ะเขาบอกว่าน่ารักน้ำใจคนไทย
แต่ที่น้ำแข็งบอกว่าเสียงแตกเพราะอะไรครับ
คุณผู้ชมมันมีเสียงออกเป็นสองฝั่ง

ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยละกันอันนี้ให้ดูภาพชัดๆเนี่ยนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นช่วงห้าโมง
ตอนเย็นแล้วนะห้าโมงสิบแปดแล้วก็เขียนเอาไว้บอกว่าน่ารักมากเลย
รถเมษายสี่สิบหกเสียบนสะพานไทยเบลเยี่ยม
ทีนี้พอคลิปนี้ แชร์ออกไปคนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเสียงมันแตกเพราะอะไร
บางคนก็บอกว่าน่ารักน่ารักดีเห็นน้ำใจคนไทย
บางคนบอกว่าน่ารักอะไรอะมันสะท้อนคุณภาพชีวิตคนไทยหรือเปล่า
รถเมย์เก่ากี่ปีเนี่ยยี่สิบสามสิบปีมาจอดเสียแบบนี้
แล้วมันใช่หน้าที่ที่เราจะต้องไปเข็นรถเมย์แบบนี้ไหม
อันนี้ก็มีคอมเมนต์ แล้วบางคนนะบอกว่าอืม
อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวนะสะพานตรงนี้เขาให้รถเมย์ขึ้นเหรอ อ่า

นี่ไงรถเมย์ต้องวิ่งข้างล่าง

คนที่รออยู่ตรงจามจุรีสแควร์ข้างล่างเนี่ย

แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันขึ้นสะพานนี้ได้ไหม
อ้าวมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเหมือนกัน

บางคนก็บอกว่ามันก็ต้องมองแยกกันนะ

มันต้องปรับปรุงอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

วินัยจราจรคนใช้รถใช้ถนนเป็นยังไงใช่